อุดรธานีกันเลยค่ะกับเรื่องที่ได้เกริ่นเอาไว้
เหตุการณ์ฆาตกรรมผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบหกปีค่ะ
เธอออกไปเลี้ยงควายที่ไร่ข้าวโพด นี่
แล้วมีคนไปพบศพเธอเนี่ยค่ะโอ้โหถูกฆาตกรรม อย่างรุนแรงนะคะ
ถูกแทงถูกเอาของแข็งเนี่ยทุบหัวในบริเวณที่เกิดเหตุมีร่องรอยการต่อสู้ด้วยค่ะ
ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะทำไมคนร้ายถึงทำแบบนี้
แต่ตำรวจตั้งเอาไว้สองประเด็นด้วยกันเพราะว่าเธอเนี่ยเพิ่งขายควายได้
ขายควายได้ก็มีเงิน ตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้ว่าฆ่าชิงทรัพย์หรือเปล่า อ่า
หรือว่าเป็นปัญหาเรื่องมรดกนะคะนี่คือเหตุการณ์ในไร่ข้าวโพดตำบลนาไหม
ที่บ้านดุงอุดรธานี นางสมบัติหรือนางน้อยอายุห้าสิบหกปีค่ะ
กลายเป็นศพนะคะนอนจมกองเลือดมีบาดแผลชะกันถูกแทงด้วยอาวุธมีดตามร่างกาย
ศีรษะมีร่องรอยถูกของแข็งทุบหลายครั้งจนกระโหลกแตกค่ะ
นี่คือสภาพศพค่ะ คุณอารีรัตน์ซึ่งเป็นลูกสาวผู้เสียชีวิตบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ย
กับแม่ออกไปเลี้ยงควายที่ทุ่งนาก็อยู่กันคนละฝั่งเธอเนี่ยจะมาตามกลับบ้าน
ถามพ่อว่าแม่ไปไหนพ่อบอกว่าแม่ไปเก็บข้าวโพดก็เลยตามหาแต่ว่าไม่เจอก็เลยโทรหาแม่
ไม่มีคนรับตอนไม่มีคนรับเนี่ยเริ่มใจไม่ดีแล้วแต่ว่าโทรเข้ามือถือแม่ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์แม่อยู่ไกล
ก็เลยเดินตามเสียงโทรศัพท์ไปแล้วสิ่งที่เธอเห็นเธอบอกแทบช็อกค่ะเพราะว่าแม่กลายเป็นศพอยู่กลางไร่ข้าวโพดค่ะ
ตำรวจไปในที่เกิดเหตุพบร่องรอยการต่อสู้นะคะสันนิษฐานว่าคนร้ายบุกเข้ามาหาผู้ตาย
แล้วก็เอาของมีคมแทงเอาของแข็งทุบศีรษะจนเสียชีวิตเงินสด หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทหายไปนะคะ
แต่ว่าโทรศัพท์มือถือยังอยู่ เจ้าหน้าที่ก็มุ่งปมสังหารสองประเด็นค่ะ
ฆ่าชิงทรัพย์เนื่องจากเงินผู้ตายหายไปประกอบกับผู้ตายเพิ่งขายควายได้
แล้วสองก็คือปัญหามรดกกับญาติพี่น้อง นี่คือสองประเด็นที่ตำรวจให้ความสำคัญนะคะ ครับ
นายประคองซึ่งเป็นสามีของผู้ตายยังโศกเศร้าอยู่ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายสามโทรหาภรรยาหลายครั้งจะตามกลับบ้านเพราะเขา เขาแยกกันเลี้ยงควายกันคนละมุม ฮะ
แต่ภรรยาก็ไม่รับสายก็พากันออกตามหาจนสุดท้ายพบเป็นศพเนี่ยค่ะ
เสียใจมากสงสัยสองประเด็นคือฆ่าชิงทรัพย์
เพราะว่าครอบครัวเพิ่งขายควายสองแม่ลูกไปเมื่อเดือนเมษายน
แล้วก่อนหน้านี้มีวัยรุ่นสองคนเข้ามาในไร่บอกว่ามาหากบหาเขียด
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือปัญหาแบ่งมรดกไม่ลงตัวสามีก็ให้ น้ำหนักสองประเด็นนี้เหมือน กันค่ะอืม ครับ
ผมโทรหาเมียผม ผมไม่รู้ว่าผมเป็นอหย่างผมห้อนออกร้อนรถ ผมถามโทรจังไดก็บ่ติด ผมโทรแล้วโทรอีก มีเงินในโทรศัพท์หกบาท
แล้วก็โทรอีกแปลกแปลก
ก็โทรมาหาลูกสาวสองเทีย ช่วงสี่คำคำ
มีชาวบ้านอีกคนนึงที่ให้เบาะแสนะคะเขาบอกว่า

เมื่อวานช่วงเที่ยงเขาบอกเขาได้ยินเสียงเหมือนคนร้อง
แต่ว่าไม่นานแต่เขาก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร
คิดว่าเด็กเล่นกันตอนเย็นถึงรู้ว่ามีคนตาย
ซึ่งเขาเชื่อว่าเสียงร้องที่ได้ยินเนี่ยน่าจะเป็นเสียงของผู้เสียชีวิตค่ะ
ขณะที่พี่ชายเชื่อว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่

แล้วน้องสาวก็น่าจะต่อสู้และพยายามจะหนีออกมาค่ะ
ตำรวจตอนนี้อยู่ระหว่างสอบสวนญาติที่เกี่ยวข้องเชื่อว่าคนร้ายเป็นคนในพื้นที่
เป็นคนที่ยังอยู่ในพื้นที่ แล้วมีมากกว่าหนึ่งคนอ๋อ
ก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการชิงทรัพย์ค่ะ